สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมืองไทยของเรานั้นย่างก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว
ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาในเมืองไทยของเราก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศ
ส่งผลทำให้ตอนนี้ปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆรวมไปถึงเขื่อนลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งผลพวงจากปรากฏการณ์เอลนิโยครับ
ทำให้ตอนนี้หลายจังหวัดเลยทีเดียวกำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนน้ำ
โดยล่าสุดจากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมกันถึง ยี่สิบหก จังหวัดครับที่ตอนนี้ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ
หกจังหวัดที่ว่านี้ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับภาคเหนือมีทั้งหมดสี่จังหวัดด้วยกัน
ภาคอีสานนั้นมีทั้งหมด สิบสาม จังหวัดครับ ภาคกลาง แปด จังหวัด ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกนั้น หนึ่ง จังหวัดนะครับ ซึ่งปัญหาภัยแล้ง
ปัญหาการขาดแคลนน้ำรวมไปถึงน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างนั้นแห้งขอด
อกจากจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตแล้ว
ยังส่งผลทำให้เกิดปัญหาดินซุดตลิ่งพัง
ตามที่เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งในช่วงฤดูแรงด้วยนะครับ
ทำให้อุณหภูมิภาพรวมทั่วไทยในปีที่ผ่านมานั้นสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ
ในขณะที่ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมาในเมืองไทยของเราตลอดปีที่ผ่านมานั้นก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ

อย่างคุณผู้ชมได้ดูบริเวณที่อยู่ด้านบนครับ
คาดการณ์จากทั้ง สิบหก โมเดลมีการคาดการณ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า
ก่อนที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูฝน
นั่นก็หมายความว่าฤดูฝนปีนี้โอกาสที่ฝนจะเทลงมา
ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปแต่แน่นอนครับหนึ่งสภาวะที่เกิดขึ้น
ที่ไม่หนาวเย็นเท่าที่ควรเหมือนปีที่ผ่านมานะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ยังคงมีลุ้นนะครับสำหรับสุดสัปดาห์นี้
ใครที่จะอยากไปสัมผัสลมหนาวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เพราะว่าจากการคาดการณ์เพราะว่าตั้งแต่วันที่แปดไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ช่วงแรกอาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ